ข่าวเรื่องเกี่ยวกับตัวเงินตัวทองกันอยู่เรื่อย
วันนี้ก็เลยจะพาไปดูความเชื่อเกี่ยวกับตัวเงินตัวทองนี้หน่อยนะคะ
บางคนเห็นก็วิ่งหนีบางคนก็กลัวแหละ
แต่ก็เชื่อว่ามันน่าจะมาให้โชคนะคะ

ตัวเงินตัวทองเนี่ยจะเป็นสัตว์นำโชคหรืออาถรรพ์

วันเวลาที่หมุนไปกับเทคโนโลยีในยุคที่ทันสมัย
แต่มีสิ่งหนึ่งที่ฝังรากลึกอยู่ในความเป็นไทย

สัตว์นำโชคหรืออาถรรพ์

คือชื่อที่เรียกขานสัตว์เลื้อยคานสี่ขา
ลำตัวขนาดใหญ่สีดำ

พบในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้

ตัวเฮียมีชื่อเรียกมากมาย

ผู้คนส่วนใหญ่ก็มักจะเชื่อว่า

และนำมาเปรียบเปลยกับสิ่งที่ไม่ดี

คือชื่อที่คนโบราณใช้เรียกตัวเฮีย

หากบ้านใดมีตัวเฮียเข้าบ้าน
ถือเป็นลางที่ไม่ดี
บุคคลในบ้านจะได้รับความเดือดร้อน
หรืออาจจะมีผู้ที่ไม่หวังดี
นำความเดือดร้อนมาสู่ครอบครัว
เฮ้ยจับมันไว้ดิมานี่แล้ว
เร็ว

แล้วนำน้ำมนต์มาประพรมให้ทั่วบ้าน
เพื่อปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกไป

แต่อีกหนึ่งตำนานก็ว่า
หากเดินทางไปที่ใดแล้ว
เจอกับตัวเงินตัวทอง

ให้ตะโกนร้องทักออกไปว่า

เพราะหากร้องทักว่าตัวเฮีย
ก็จะได้รับความเดือดร้อนจากผู้ที่ไม่หวังดี
แต่หากร้องทักว่าตัวเงินตัวทอง
เชื่อกันว่าจะมีโชคมีลาภมีเงินมีทอง เข้ามาในบ้านเราคิดยังไงรวยแน่ รวยแน่ ตัวเงินตัวทองงวดมาหันก็มากับบอกโชคโชคดูลูก เขาบอกว่าว่าตรงทองเข้าบ้านอะไรเงี้ยให้นำเงินทองเข้า
นี่เป็นเพียงตำนานความเชื่อเท่านั้น
ตัวเฮียสิ่งมีชีวิตที่มีความเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์
เนื่องจากพฤติกรรมของผู้คนที่มีความรังเกียจ
และเชื่อว่าสัตว์ชนิดนี้เป็นสิ่งอัปมงคล
แต่ใครจะรู้ว่าตัวเฮียก็คือเทศบาลประจำธรรมชาติ
ที่ช่วยให้ระบบนิเวศดียิ่งขึ้น
คอยทำหน้าที่จัดสรรและกำจัดซากสัตว์เน่าให้หมดด้วยการกิน
ทางทีมงานไม่ได้มีเจตนาสร้างความเกลียดชังให้กับผู้ใด
ทั้งหมดนี้เป็นเพียงความเชื่อแต่โบราณเท่านั้น
เพราะสิ่งมีชีวิตทุกอย่าง

และโทษเช่นเดียวกัน